ถึงตำรวจนายหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่หน้า เหมือนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ครับโอ้โห ผมค่ะโอ้โฮต้องท่าชี้ด้วยไหม?
มีท่าชี้แค่หน้าก็เหมือนแล้ว ผมดูหน้าตำรวจนายนี้นะ โอ้ โห ตกใจ เออค่ะ
ตอนแรกเห็นภาพไงว่าท่านนายกแต่งชุดตำรวจยังไง
หรือเปล่านะก็จะเป็นบางมุมบางภาพแหละคุณผู้ชมนะคะแต่ว่าคนใกล้ตัวเนี่ยก็บอกมาว่าตอนนี้ดังมากเลยนะ
ส่วนตำรวจเจ้าตัวเองตอนนี้เก็บตัวเงียบอยู่นะไม่อยากเป็นข่าว
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันสถานีตำรวจภูทรแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งมีหน้าตาคล้ายกับพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

ภาพใหญ่เนี่ยเหมือนเป๊ะเลย

แล้วท่านประยุทธ์ที่เคยใส่หมวกแบบ
หมวกทหารนะที่ลักษณะคล้ายหมวกไปเล่แบบนี้

โอ้โหถ้าดูแต่ท่อนบนไม่ดูเสื้อข้างล่างนี้นะ

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรแม่ริมก็บอกว่า
ปกติดาบตำรวจธราทิพย์นั้น
จะทำหน้าที่ประจำตู้ยามตำบลดอนแก้ว
แล้วก็เพิ่งจะมาฮือฮาตอนที่มีคนนำรูปนั้นไปลงเฟซบุ๊ก

ก็เห็นว่าเป็นตำรวจรูปหล่อนายหนึ่ง

แต่อาจจะเป็นเฉพาะตอนที่ใส่เครื่องแบบในบางอิริยบท
อย่างตอนนี้ก็จะคล้ายเยอะหน่อย
พอมีคนถ่ายรูปนำไปโพสต์แล้ว
มีคนมาเห็นรวมไปถึงสื่อมวลชนมาเห็น
ก็เรียกว่าฮือฮากันเข้าไป
ทำให้ตอนนี้เจ้าตัวซึ่งไม่ได้เข้าเวรนะคะ
เริ่มรู้สึกว่าไม่เป็นส่วนตัวแล้ว

แล้วก็บอกกับเพื่อนว่าไม่อยากจะเป็นข่าว

อยู่ที่อิริยาบทด้วย และถ้าหากพูดถึง
คนที่หน้าเหมือนนายกรัฐมนตรี ก่อนหน้านี้เรามีการรายงานไปแล้ว ครับ

คือเป็นกระแสข่าวฮือฮาจากทางทวิตเตอร์
เป็นคุณครูจากจังหวัดน้องคาย
สอนพละศึกษาคุณครูคำเขียนบรรเทานั่นเองที่โรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร
ทีนี้ รวมถึงดาบตำรวจธราทิพย์ สองคนเนี่ยทั้งดาบตำรวจนี่ไง
ฉันกำลังคิดอยู่ว่าจะมีใครไหมเนาะที่เอาภาพมาเรียงกัน

แล้วถ้าใครมีอีกก็เอามาอีกได้นะ

คล้ายทั้งสองภาพนะฮะแต่ว่าถ้าถ้ามองหน้าปกติแล้วคุณครูจะคล้ายกว่า ค่ะ
เพราะว่าดาบตำรวจธาราทิพย์ต้องสวมเครื่องแบบต้องใส่หมวกแบบนี้
แต่ว่าคุณครูลักษณะของผมโครงหน้าจะคล้าย